ไปดูที่นครราชสีมากันหน่อยนะ ตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาออกมาโวยเขาบอกว่าสถานีรถไฟคงสถานีใหม่เนี่ยมันมีเรื่องของความไม่ชอบมาพากลอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านบอกว่าลงมาตรวจสอบหน่อยสำหรับคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
ซึ่งสถานีรถไฟเมืองคงแห่งใหม่เนี่ยอยู่ในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่จิระขอนแก่น
หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนเนี่ยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่ามีการก่อสร้างของช่องจำหน่ายตั๋วรถไฟค่ะ
สองด้านของสถานี แต่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ชอบมาพากลเพราะว่าเปิดจำหน่ายตั๋วเพียงด้านเดียว
คนที่เขาใช้บริการสถานีนี้บ่อยๆก็คือคุณฉัตรณรงค์คงบารมีเล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะบอกว่า
คือตัวเขาเองเนี่ยเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของรถไฟไทยตอนนั้นเขาก็รู้สึกดีใจ
แต่ก็มีเรื่องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสร้างห้องจำหน่ายตัวแล้วไม่เปิดใช้งานตัวเขาเองเนี่ยก็คือคุณฉัตรณรงค์เนี่ย
มีบ้านอยู่ฝั่งตลาดเมืองคงคนในพื้นที่ทราบดีนะคะแต่จะต้องขึ้นสะพานลอยเพื่อข้ามฝั่งมาซื้อตั๋วฝั่งตรงข้าม
แล้วก็เดินย้อนกลับข้ามสะพานลอยกลับเพื่อไปรอขึ้นรถไฟ เขาบอกตัวเขาเองเนี่ยผมเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามองโลกในแง่ดีสุขภาพจะได้แข็งแรง
แต่รู้สึกสงสารคนที่เป็นผู้สูงอายุคนพิการที่เขาต้องเดินขึ้นสะพานลอยมาซื้อตั๋วแล้วต้องข้ามกลับไปไปขึ้นไปรอรถนะคะ ฟังเสียงคุณฉันณรงค์กันหน่อยนะคะ
ลำบากน่าดูครับเพราะว่า สะพานลอยค่อนข้างจะสูง
เดินไปค่อนข้างไกล ก็ถ้าหากมีสัมภาระไม่ว่าจะเป็นข้าวสารหรืออ่า
สิ่งของต่างๆก็กว่าจะหิ้วกว่าจะ นำขึ้นไปขึ้นรถไฟได้ก็ลำบากครับ
รถไฟไทยกี่ปีกี่ปีก็ขาดทุนตลอดนะคะ
ทีนี้ฝากฝั่งเจ้าหน้าที่ของการรถไฟเขาก็ออกมาชี้แจงสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
เขาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าสาเหตุที่เปิดใช้งานเพียงฝั่งเดียว
เนื่องจากพนักงานที่ให้บริการมีไม่เพียงพอ
ถ้าไปเปิดสองฝั่งพร้อมกันก็จะทำให้สิ้นเปลืองเรื่องของงบประมาณที่ต้องไปจ้างคน
เป็นการเพิ่มต้นทุนโดยไม่จำเป็น
ซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านมีความสงสัยว่าแล้วจะก่อสร้างที่จำหน่ายตั๋วทั้งสองฝั่ง

แล้วก็สถานีรถไฟเมืองคงเนี่ยตามเอกสารการก่อสร้างก็ออกแบบให้เป็นสถานีขนาดใหญ่
มีชาญชาลายาวมากกว่าประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตร
ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วขบวนรถซึ่งเป็นขบวนรถไฟมีความยาวเพียงไม่กี่ร้อยเมตร
ซึ่งสวนทางกับผู้ใช้บริการที่มีปริมาณไม่มากนัก เพราะเป็นเพียงสถานีระดับอำเภอ
จึงทำให้ชาวบ้านยิ่งเกิดความสงสัยมากขึ้นว่าจะก่อสร้างใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ไปทำไม

เพราะฉะนั้นอยากฝากให้ทางการรถไฟเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่เขาก็ต้องใช้บริการรถไฟสถานีนี้เป็นประจำด้วยนะคะ